ส่วนข่าวอื่นก็มีนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
มีการพบศพชายชาวต่างชาติเสียชีวิตบนโซฟา
ขณะที่ก่อนหน้านี้ผู้ชายคนนี้นั่งดูทีวีในคอนโดหรูแห่งนี้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปตรวจสอบนะฮะแล้วก็การเสียชีวิตแบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องระมัดระวังในการตรวจสอบด้วย
เพราะว่าเกี่ยวกับช่วงนี้นะสถานการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ

ตำบลหนองป่าครั่งที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ตำรวจสพแม่ปิงพร้อมด้วยแพทย์นิติเวศ
โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ได้ตรวจสอบภายในห้องพักเลขที่ สามร้อยสิบสาม ชั้น สาม นะครับ
ก็ไปพบศพของผู้ชายคนนี้คุณ
อยู่ในสภาพนั่งนั่งบนโซฟา
แล้วก็เหมือนดูทีวีแล้วก็เสียชีวิตไปนะครับ
แต่ว่าอายุประมาณเจ็ดสิบปีแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นผู้สูงอายุแล้วนะฮะ
ขณะที่ทีวีเองก็ยังเปิดอยู่นะครับพัดลมก็เปิดทิ้งไว้
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบหลักฐานของผู้ตายทราบชื่อก็คือ
นายฮานส์ริชกุ๊ดเนกนะครับอายุ เจ็ดสิบ ปี สัญชาติสวิตเซอร์แลนด์
ซึ่งจากการตรวจสอบนั้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายแต่อย่างใดนะครับ
ขณะที่ภายในห้องของผู้ตายก็ไม่มีร่องรอย
หรือค้นทรัพย์สินหรือว่าการต่อสู้ทรัพย์สินผู้ตายนั้นยังอยู่ครบนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีคนพบเห็นผู้ตาย
ล่าสุดเนี่ยคือช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะครับ
โดยผู้ตายตอนนั้นได้ประสบอุบัติเหตุหกล้มข้างล่างคอนโด
แล้วก็ไม่ยอมไปหาหมอนะครับเพราะว่าสูงอายุแล้วหลายคนก็เป็นห่วง
แต่ว่าเขาไม่ยอมไปหาหมอนะครับ
แล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยพยุงขึ้นไปส่งบนห้อง
หลังจากวันศุกร์ที่ผ่านมาไม่มีใครสามารถติดต่อผู้ตายได้อีกเลยนะครับ
จนกระทั่งช่วงค่ำเมื่อวานนี้วันอาทิตย์นะครับ
ลูกสาวของผู้ตายซึ่งอยู่ในประเทศเมียนมา
โทรศัพท์ไปหาคนรู้จักให้ช่วยขึ้นมาดูพ่อที่ห้องหน่อย
เพราะว่าไม่สามารถติดต่อมาได้สองวันแล้วนะครับตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์
แล้วก็เมื่อเพื่อนผู้ตายมาถึงเปิดห้องเข้าไปดู
ก็พบว่าผู้ชายคนนี้เสียชีวิตอยู่บนโซฟานะครับ
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานนะครับว่า
ผู้ชายคนนี้อาจจะหัวใจวายเฉียบพลันแล้วก็อายุเยอะแล้วนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตขณะที่นั่งดูทีวีอยู่ภายในห้องพัก
สินของผู้ตายยังอยู่ครบไม่ได้ศูนย์หายไปไหน
ก็เลยตัดประเด็นเรื่องของโจรกรรมไปนะฮะ
แต่ตำรวจนะครับก็ยังต้องมีการสอบสวนแล้วก็หาพยานหลักฐาน
เพื่อที่จะตรวจสอบการเสียชีวิตของผู้ตาย
รวมถึงเจ้าหน้าที่มูลที่รวมใจเชียงใหม่นำร่างผู้ตาย
ส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไปนะครับ